อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบางทีเนี่ยถ้าเกิดกับรถยนต์ไม่ได้เกิดเฉพาะรถชนรถเท่านั้น
มันเกิดจากอย่างอื่นบนท้องถนนก็ได้นะคะที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะอยู่ที่สงขลาค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถพาลูกสาวออกไปซื้ออะไรรับประทานกัน ในขณะที่ขับรถอยู่เจอเสาไฟฟ้าข้างทางมันหล่นลงมา อืม โอ้โฮ
มันโค้นลงมาทับแบบเนี้ย คุณพ่อบาดเจ็บสาหัสลูกก็สาหัสเช่นเดียวกันนะคะ ยับเยินเลยนะ
และเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่พฤศจิกายนแล้วแต่ว่า
คนที่เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ไว้นะคะ คือภรรยาของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเขาบอกว่า
เนี่ย ผ่านไปแล้วเป็นเดือนเลยไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามายื่นมือ
ความแสดงความรับผิดชอบเลยเพราะตอนนี้นะ เข้าโรงพยาบาลจ่ายเองตลอดเลยนะคะ
ฝ่ายชายเนี่ยที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสคือวันนั้นหมดสติ คารถเลยกระดูกคอหักเลือดออกในสมอง
ลูกสาววัยเก้าขวบมีบาดแผลที่ใบหน้าแขนขาอาการหนักเลยก็คือปวดคอและปากเนี่ยช้ำนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะทางภรรยาก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้นะคะ
บอกว่ากลัวเรื่องมันเงียบเพราะตอนนี้ไม่มีใครติดต่อมาเลยเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปสอบถามเรื่องนี้นะคะจากคนที่โพสต์นี่แหละ
ก็คือนางสาวนิตยาแย้มอ้นอายุสามสิบหกปีเปิดเผยว่าสาเหตุที่โพสต์ ภาพสามีนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล จะเข้าไปใน
เนื่องจากหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาสามีและลูกสาวไปประสบเหตุการณ์
เสาไฟฟ้าล้มทับใส่หลังคารถขณะที่ออกไปซื้อของกินในตัวเมืองสงขลา
จากนั้นตัวทำเรื่องนะคะย้ายตัวสามีจากโรงพยาบาลสงขลาไปรักษาอาการบาดเจ็บ
เฉพาะทางที่โรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่ด้วยการดึงยืดกระดูกคอ
และรักษาต่อด้วยการเข้าเฝือกครึ่งตัว นอนรักษาหนึ่งเดือนเต็มค่ะ
ช่วงเวลาที่นอนรักษามีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสงขลา
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเสาไฟฟ้าโดยตรงไงเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้ามาเยี่ยมเหมือนกัน
บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบให้ตัวเองจ่ายไปก่อน แอดวานซ์ไปก่อน
แล้วก็เอาเอกสารค่ารักษาพยาบาลค่ากินในแต่ละวันไปยื่นเบิกได้ที่สำนักงานการไฟฟ้า
แต่ทีนี้ค่ะเรื่องเงียบหายไปเลย
จนกระทั่งหมออนุญาตให้สามีกลับบ้านได้
ก็เอาเอกสารไปยื่นเบิกเงินที่สำนักงานตามที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยแนะนำ
จนรวมวันนี้ สี่สิบห้า วันก็ยังไม่มีการติดต่อกลับอีกฟังเสียงภรรยาหน่อยค่ะ ตั้งแต่เกิดเหตุจนจนถึงวันที่พี่โพสต์เนี่ยไม่เคยให้ข่าวกับนักข่าวเลย มีนักข่าวหลาย ๆ ที่อะติดต่อมาไม่ได้ให้ข่าวเพราะว่า
เราคิดกันเองว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาน่าจะเข้ามารับผิดชอบมาดูแลเราก็ไม่ได้อยากให้หน่วยงานเขาเสีย
หรือไม่ได้อยากเป็นประเด็นอะไร คือถ้าเราคุยกันจบดีๆเงี้ยก็คือมันก็โอเคก็จบจบเรื่องไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเหมือนเราพอเราเงียบอะเขาก็เงียบ เราก็เลยเริ่มเริ่มออกมาเรียกร้อง ส่วนทางคดีเองนะคะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาจะนัดผู้บาดเจ็บเข้าให้ปากคำปลายสัปดาห์นี้เพื่อประกอบสำนวนคดีและดำเนินการในขั้นตอนของกฎหมาย